ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูความมันนะครับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่จังหวัดพยาว
โอ้โหเขาแข่งกันเมามันมากฝุ่นตลบกันเลยทีเดียวครับ
นี่เลยไปที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
ที่นี่เขาจัดการแข่งขันกีฬาสร้างสุขภาพแม่สายสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นครับ
การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านได้เห็นความสำคัญของวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับการทำการเกษตรพอเพียง
ภายในงานครับก็มีการประกวดขบวนพาเรทของชาวบ้านเนี่ยรวมทั้งหมด สิบสอง หมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นแต่ละหมู่บ้านเราเลยจัดเต็มมาแบบนี้แต่ละสีแต่ละสันเนี่ยโอ้โหไม่มียอมใครอยู่แล้วเมื่อกี้สีเขียวนี่สีม่วง มากันเยอะจริงๆ จ้ะ
ส่วนการแข่งขันครับไปเริ่มกันที่อย่างแรกก็คือการแข่งขันกีฬา แข่งม้าก้านกล้วย
โอ้กีฬาพื้นบ้านยอดฮิตเลยนะเนี่ย ใช่เดี๋ยว
จะได้ดูกันนะครับช่วงนี้เป็นพิธีเปิดก่อนอ้าวมาแล้วนักกีฬาพร้อมแล้ว

หมาก้านกล้วยก็คึกเต็มที่เลยนะครับเตรียมที่จะออกจากจุดสตาร์ทครับ

เพราะฉะนั้นไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมของการแข่งขันกันหน่อยว่าสนุกสนานฝุ่นตลบกันขนาดไหนครับ

โอ้โหกางเกงน้ำเงินวิ่งแล้ว เป็นไง
เป็นไงพอออกตาเท่านั้นแหละ

โอ้ยเชียร์กันเมามันมากเลยทีเดียวนะ
พรุ่งนี้ถึงไหมลูกโอ๊ย
ค่อยไปแต่ก็ไปยังถึงจุดหมาย
ถือว่าเป็นการแข่งขันแบบเรียกน้ำย่อย

หันไปมองคุณแม่ด้วย

วิ่งวิ่งข้ามเลนแล้วครับอ่าไปแล้วไป

สุดท้ายก็ได้ผู้ชนะคนนี้มานะครับ
ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของการขี่ม้าก้านกล้วยเลยทีเดียว

การแข่งขันวิ่งสามขาของน้องที่โตขึ้นมาหน่อย

คุณผู้ชมไอ้วิ่งสามขาก็มีแต่เมื่อสักครู่นี้เป็นวิ่งกระสอบ
มันมีหลายประเภทกีฬา

แล้วก็โอ้โหแต่ละคนนี่ก็ต้องเชียร์กันเต็มที่

นี่ไงคะโอ้โหผู้ก็มา
นี่ผ้าขาวม้าโอ้โหสะบัดกัน
ส่วนคนนี้ท่าทางจะเหนื่อยขอดูดน้ำแป๊บ

คุณผู้ชมครับนี่คือสีสันทั้งหมดทั้งมวลที่เรามานำเสนอให้กับคุณผู้ชม
เขาจัดการแข่งขันกันอยู่ที่จังหวัดพยาวนะ

นึกแล้วเนี่ยก็อยากจะไปร่วมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านแบบนี้บ้างเหมือนกัน

หนึ่ง สอง สาม สี่ เดินสี่ขาเราสามคนเลยค่ะ สี่ขา
สี่ขาคุณชนะเดินบ่อยนะคะ

หมาไง
ไม่เดินสี่ขาปกติกิ้งเอา

สี่ขาไม่เอาสิเดี๋ยวมันไปเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้